จำนำของเรานะคะแอบรักกันน่ะ
แต่ว่าไม่ยอมพูดกันสักทีหนึ่งทำไมก็ไม่รู้
จนต้องเลือดตกยางออก

แต่งตัวแรดเหมือนจะออกไปหาผัวข้างนอกอะ

ไม่ด่าเขายังเขาเป็นเมียเนี่ยเดี๋ยวตีปาก

แม่ แม่
ศูนย์ศูนย์ ถ้าถูกสองตำแหน่งนี้นะคะแจ็ค

เกมรับจำนำ

หกโมงเย็นแล้วมาแล้วนะจ๊ะพ่อจ๊ะแม่จ๋า
โรงรับจำนำของเราเปิดทำการแล้วนะครับ
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
นี่ต้องบอกว่าผู้จำนำของเราวันนี้

เป็น ผู้ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เก็บไว้ไม่ได้เหรอ ผู้รับจำนำของเรานะคะ บอก คุณต้องบอกไม่ได้ ไม่ได้

ติเหตุรัก พี่จิ้ว ฉันชวนไอ้บอยมาอยู่ด้วยนะ พ่อมันเสียแล้วมันไม่มีที่ไป เออเออเออมาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ วันๆฉันก็ไม่มีอะไรหรอกนอกจากขายหอยน่ะโหยเนี่ยนั่งล้างจน
เหี่ยวหมดแล้ว อะไรเหี่ยวอะพี่ ใจหอ
เหี่ยวสิ ใจหายหมดนึกว่าไอ้นั้นเหี่ยวจริงๆ อะไรเหี่ยว
หน้าไง มึงนี่เดี๋ยวมึงจะโดนปลาเลยไปเลย เอาเพื่อนไปเก็บของเลยอุ้ย เฮ้ยบอยทางนี้เว้ย จ้ะพี่ไอ้บอยมึงอยู่ห้องนี้เลยนะเว้ย
มาช่วยพี่ นี่บอยมึงช่วยล้างหอยไปเดี๋ยวเจ๊ขายของเอง เฮ้เฮ้เฮ้

จะหอยมาซื้อหอยเจมาซื้อหอยเลยมามามาเออเออเออเออหอยหอยหอย เฮ้ยมโนมาอะไรจ้า

โลละแปดสิบเอากี่โลดีจ๊ะพ่อหนุ่ม
เอ่อแม่ค้าช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าเอากิโลดี
เฮ่ย

เหมาหมดนะแล้วเจ๊จะได้ว่างๆ
แม่ขาอยากว่างอะอยากว่างอยากว่างอยากว่าง
ผมว่าผมไม่เอาแล้วดีกว่าครับ

มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย ฮะ มึงหงุดหงิดอะไรเนี่ย เป็นบ้าหรือเปล่า
หอยหอยหอยหอยหอยหอยหอย
เฮ้ย ว้าย
ดอกเบี้ยกูอะเมื่อไหร่มึงจะคืน
ก็ฉันไม่ได้เป็นคนกู้นี่ฉันแค่เป็นคนค้ำประกัน
ไอ้คนกู้มันหายหัวไปไหนไม่รู้ มึงเป็นคนค้ำมึงจะต้องรับผิดชอบ
ถ้าวันนี้มึงไม่จ่ายดอกเบี้ยกู มึงโดน

มึงมาขู่เมียกูทำไมวะ ถ้ามึงทำอะไรเมียกูนะ มึงเจอกูแน่
มึงบอกเมียมึงด้วย ให้เอาดอกเบี้ยมาคืนกู
กูให้โอกาสมึงถึงพรุ่งนี้ ไม่งั้นน่ะ มึงสองตัวโดนกูแน่
ฉันให้ ฉันไปรับจ้างมา พี่ใช้ได้เลยนะ
เออคือฉันว่ามัน
เออนะ โปรดใช้
เออใช้จ้ะใช้ ใช้จ้ะใช้อ๋อฮะ

โอเคจ้ะ โอเค

ทำไม สภาพฉันไม่เป็นยังไง
ก็แก่อายุปูนนี้แล้วยังแต่งตัวแบบนี้อีก

แต่งตัวแรดเหมือนจะออกไปหาผัวข้างนอกอะ

บอยไม่เคยมีใครด่าฉันขนาดนี้มาก่อนเลย

เดี๋ยวฉันมีของมาฝาก รอก่อน

ไอ้บอย
มึงมึงว่ากูมึงว่ากูแก่

จิว พี่ พี่เป็นไงบ้างอะพี่ จิว จิวเฮ้ย จิว
เฮ้ยพี่จิวพี่จิวฟื้นแล้ว พี่จิวเป็นไงบ้างครับ

ปวดจังเลยอะ จะเป็นอะไรอะ
ก็พี่โมโหผม ให้พี่เอาไม้หน้าสามไล่ตีผม แต่ผมหลบทัน

ไม่ได้เลยอะ โอ๊ย พี่ฝากจะไม่เหรอวะ ทำไมฝากจะ

แกต้องรับผิดชอบฉันนะ

พี่จิวครับ ผมรักพี่นะ
แกต้องรับผิดชอบชีวิตฉันนะเนี่ย

แล้วเฟิร์นจะทำเหมือนเดิมไหมนะ

พี่จิวมาจังหวัดชลบุรีมาเลย

สวัสดีค่ะ

นี่

รอบ

ท่า

ก็จะซวยอีก อ๋อเออก็เลยไม่กล้า

เคยไปเที่ยวแล้ว

แล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้นั่งมอง

ไม่รู้ตามหาไม่เจอ อะ

ตื่นขึ้นมาอีกทีตอน๑๐โมงเช้า

ตีปาก ด่าเขาว่าวันนั้น วันนั้นสุด

เป็นเมียแล้ววันนี้แหละ แม่

ไม่รู้คว้าอะไรได้ วิ่งไปสุดกำ

ไปลงเข้าเหลี่ยมพอดีเลยที่หัวฝั่งเนี้ย ครับ
ตื่นขึ้นมาอีกทีตอนสิบโมงเช้า
ตื่นขึ้นมาขอดูกระจกก่อนเลย
ค่ะ หูปากเบี้ยว ตากลับ แล้ว

เลือดเลือดออกที่สมอง

ที่เขาพูดไปทุกอย่างน่ะ เขา

ดูแลเราตลอดไปแต่วันนั้นน่ะ
เป็นวันแรกที่บอยกล้าบอกรัก

สึกแต่ว่าในเมื่อเรา

ห้าวันกลับบ้านได้

เลนดึงเอาปาก เขาก็ จะ
คอยเล่นเพลงให้เราร้องให้เรา

ช็อตอยู่ พี่บอยขอแป๊

อ๋อ รักเขา

เนาะ มารายการของเรา

ที่หนึ่งใช้หนี้ที่ว่ายังคา

ค่ะ อ่าอีกส่วนหนึ่งก็จะเอา ค่ะ

อายุ สิบ ปีแต่ยังใช้งานได้ดี

มอบเสียงเพลงให้ชุ่มชื่นหัวใจ

แม้แต่น้องคิวเบสลูกสาวตัวเล็กก็มาแจม
คีย์บอร์ดตัวนี้ช่วยชีวิตครอบครัวมาแล้วหลาย
เพราะเข้าเข้าออกออกโรงรับจำนำมาแล้วหลายรอบ
แต่เอามาจำนำในรายการคราวนี้
จะได้ราคาจำนำพิเศษเท่าไหร่กันนะ
คีย์บอร์ด

สามปีแน่นอน น่ะ สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ก็คือ ว่า เขาจะมาพร้อมกับเสื้อผ้าไม่กี่ตัวกับคีย์บอร์ดตัวนี้ ของ เขา

นั้นก็ทำงานอยู่ในตลาดด้วยกันนั่นแหละ ค่ะ

ทีนี้ยังไม่ทันได้หันเลยพ่อเสียก่อน

พอเล่นได้กุ้งงิ้งกุ้งงิ้งเปิดหนังสือดูเอาอะไรอย่างเงี้ย
คีย์บอร์ดตัวนี้เหมือนให้ชีวิตจิวเลยนะคะ
ช่วงที่จิ๋วนอนป่วยอยู่บอยเขาก็จะตั้ง

ไม่ให้แบบสมองมันไปไหนไกลอะไรอย่างนี้

แล้วเขาจะชอบร้องเพลงแพ้ใจ

แพ้ใจแล้วก็อยากยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

เล่นได้แค่สองเพลง เล่นเพลงพี่เอชยาได้เพลงหนึ่ง

บ้าไปแล้ว

จริงๆมัน สามารถ ทำอะไรได้เยอะนะ เฮ้ยเออสนุกว่ะ
เอองั้นเราพักรายการหยุดเล่นหนี้กันก่อนดีกว่า

แต่ต้องมาจำนำแล้วอะสิครับ นั่นน่ะสิ

เราจะมีหลงจู้ปริศนามาช่วยตีราคาให้นะคะ
ซึ่งเป็นหลงจูที่เราหามาให้อย่างดี

แต่ว่าราคาไม่เท่ากันนะคะสามคน

พี่ก็ได้ราคาของคนนั้นกลับบ้านไปเลย เออ

พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเจอหลงจู้ปริศนาเลยครับ ค่ะ
และนี่คือโฉมหน้าของหลงจู้ปริศนาทั้งสามท่าน
ที่มาชิงชัยเสนอราคาจำนำในวันนี้

แม้แต่เจ้าของสวนมะนาวก็มา

ไปฟังคำโฆษณาของพวกเขากันเลย

ได้ข่าวว่าคุณจิวนี่จะเอาคีย์บอร์ดมาจำนำในรายการใช่ไหม

รายการเกมลับจำอวด

รายการเกมรับจำนำแทม
ถูกแล้ว

ผมให้ราคาดีแน่นอน

มันไม่ค่อยจะเชื่อยังไงก็ไม่รู้อะ

ทีเนี้ยตลกต้องใช้คีย์บอร์ดด้วยเหรอ เขา

สวัสดีครับผมแสงเพชรพรสวรรค์นะครับ
อดีตนักร้องแล้วก็แต่งเพลงด้วยนะครับ
แปลกใจแท้ๆทำไมยิ่งแก่ผมก็ยิ่งหล่อ
มันแปลกแท้หนอไม่รู้จะหล่อทำไมมากมาย

น้องจิวเอามาจำนำที่พี่นะ
นาน

ก็ถูกใจนะคะ เพราะว่า เขายิ่งแก่ยิ่งหล่อ อาจารย์
พี่ก็ยิ่งแก่ยิ่งสวยเหมือนกัน แหละ เออ เอา
เขาเป็นนักแต่งเพลงด้วยใช่ไหมคะ

พี่แตนนะคะเป็นเจ้าของสวนมะนาวนะคะ

พี่แตนก็มีแฟนรักต่างวัยคือกัน

น้อยๆยี่สิบ ยี่สิบ น้อยๆค่ะ

มีแฟนอายุน้อยกว่าแม่นบ่ แม่น

เขาจะได้เป็นสาวสาวสาวสองพันปี

อะ เขา ก็มีรักต่างวัยเหมือนกัน ใช่ ไหม
แล้ว เป็นคนอ่าพูดอีสานด้วยเนาะ ใช่ ใช่

น่าจะให้ราคาดีตรงนี้ แหละ ใช่ ใช่

เขาอาจจะเอาไปเล่นให้มะนาวฟังก็ได้

อันนี้อันนี้พูดจาน่าคิด
ผู้หญิงต้องเข้าใจผู้หญิงด้วยกันค่ะ อ่า

มีท่านหนึ่งที่ให้ราคาน้อยที่สุดเลย
อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท

มากที่สุดเลยนะคะอยู่ที่ แปดพัน บาท

จะให้เขามีสิทธิ์ออกเสียงข้อแรกเลยแล้วกันเนาะ
ให้เลือกระหว่างสองคนนี้คือ

ผมขอเสียงยืนยันให้แน่นหนาอีกสักครั้งนะครับว่า
พี่จิลเลือกหลงจู้ปริศนาหมายเลขไหนครับ

ไปดูวิทยาของหลงจู้ปริศนาหมายเลขสองกันก่อนครับ
น้องจิวพี่แสงเพชรให้ไปเลย ห้าพัน บาทครับ
พัน แสดงว่าที่เหลือ
อีกสองท่านคือ สามพันห้าร้อย กับ แปดพัน

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เขาเลือกแล้วหมายเลขสาม
ไปดูหลงจู้หมายเลขสามที่เลือกกันเลยครับ

ราคาคีย์บอร์ดคุณจิวพี่แตนให้ราคา
เขาก็มีรักต่างวัยเหมือนกันแล้ว เป็น คนพูดอีสานด้วย ใช่ ใช่
เนาะ ผู้หญิงต้องเข้าใจผู้หญิงด้วยกันค่ะ ใช่ครับ
สามพัน

เหรียญทอง
บุคคลที่ไม่ได้เข้าตาเลย

บอกมาคุณให้ แปดพัน จริงหรือเปล่า
แถมแถมแถมแถม
เสียงสูงก็ดี เสียงต่ำก็ดี
เอาไปเลยผมให้ราคา แปดพัน เต็มแม็กไปเลย

แต่เขาจะพอใจจำนำกับเราหรือเปล่าไม่รู้นะ
พอใจไหมครับ ไม่พอใจต้องทำไงคะ
พอใจครับพอใจได้อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่

แล้วตอนนี้นะคะพี่จิวรับเงินจำนำไปก่อนเลย
พันห้าร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอหรอกค่ะ

พี่จิวมีสิทธิ์สะสมเงินรางวัลเพิ่มขึ้นอีก
แต่ว่าจะได้ไปเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
มีพระเอกนางเอกดาราที่ชื่นชอบในดวงใจบ้างไหมครับ

แล้วก็ผู้หญิงก็ชอบเบ้นค่ะตั้งแต่นางอาย

นักร้องในดวงใจก็คุณชายานี่แหละค่ะ

เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ
กับช่วงไทยของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
แจกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่จิวนะคะ
ซึ่งนำคีย์บอร์ดเนี่ยนะคะมาจำนำกับเรา
ซึ่งตอนนี้นะคะมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
พร้อมแล้วเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่ง
มูลค่า สามพันห้าร้อย บาทครับ
ได้ข่าวว่าบ้านเราอยู่แถวอ่างศิลาใช่ไหมครับ
ค่ะ อยู่ในตลาดเก่า ร้อยสามสิบสาม ปีอ่างศิลาค่ะ ค่ะ เหรอ

ใช่ว่าจะกินครกให้เคี้ยวให้กรอบหน่อยของอะไรอะ
ไม่ใช่แล้ว เหรอ

งั้นเราเปลี่ยนเป็นขอเป็นข้าวหลามแทนได้ไหมคะ
ข้าวหลามอยู่หนองมนค่ะ ไปบ่อยไหมคะหนองมน

ที่เราถามกันไปถามกันมาเนี่ยมันก็เกี่ยวกับสถานที่นี่แหละครับครับผม

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ชื่อหนองมนมีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่งมีบ่อน้ำมนต์
ข้อสองเป็นสถานที่สวดมนต์
ข้อสาม มีตำนานมนรัก
มีน้ำมนต์เหรอ ก็มีทุกวัดก็มีน้ำมนต์นะไม่ใช่หนองมนต์อย่างเดียว
เอา มีน้ำมนต์อะไม่น่าจะใช่แต่สถานที่สวดมนต์ก็สวดมนต์ได้ทุกวัดอยู่แล้ว

เคยได้ยินไหมล่ะคะตำนานรัก
ฉันว่าตำนานรักหนองมนนี่แหละ

สามมุกกับหนองมนบางแสนก็อยู่ด้วยกันไงอยู่ติดกันไง

แต่อันนี้เป็นหนองมนนะ ไม่ใช่ เขาแต่หนองมน นะไม่ใช่ ภาษา หนองมนนะแม่นะ ดูดีๆนะ
หนองมนแล้วก็บางแสนแล้วก็สามมุกไง
ก็ก็น่าจะใช่หนองมนกับบางแสนเขาสมุกอะไร
มีตำนานมนรักเออตำนานมนรัก ไม่ใช่ มีบ่อน้ำมนต์ อ่าตำนานมนรัก

อาจจะใช่ใช่ไหม คะต้องใช่ แน่ๆเลยเพราะตำนานรักมันก็อยู่บางแสน
ขอตอบเลยค่ะ ข้อหนึ่งมีบ่อน้ำมนต์ค่ะ อ่า
ตอบมาแล้วนะคะว่าข้อหนึ่งมีบ่อน้ำมนต์ค่ะ

แม่สองสามีภรรยาเปลี่ยนคำตอบสลับไปมา

แล้วจะประเดิมข้อแรกคว้าเงิน สามพันห้าร้อย บาทไปได้หรือไม่

ถูกครับ
ถูกครับ

ตำนานเนี่ยนะครับเขาเล่าว่าอย่างนี้
สมัยก่อนบริเวณนี้เป็นหมู่บ้านเล็กนะครับคุณผู้ชม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยมีพระทุดงท่านได้มาปักกรดข้างหนองน้ำแห่งหนึ่ง
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเกิดโรคระบาดที่ร้ายแรงขึ้นนะ
ชาวบ้านก็เลยนิมนต์พระทุดงนี่แหละบอกพระคุณเจ้าช่วยเหลือหน่อยเถอะ
พระดุรงค์เนี่ยนะครับก็เลยท่านก็เลยทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านเนี่ยเอาไปดื่มกิน
แล้วก็ประพรมนะครับปรากฏว่าโรคร้ายหาย
คือเป็นอย่างนั้นนะคะ จนชาวบ้านก็แห่มาขอน้ำมนต์แล้วก็พร้อมใจกันขุดบ่อน้ำ
เมื่อพระธุดงค์ออกเดินทางไปธุดงค์ที่อื่นเนาะชาวบ้านก็ต่างพากันอพยพมาอยู่ใกล้ๆหนองน้ำตรงนี้แหละ
จนชาวบ้านพากันตั้งชื่อว่าหนองน้ำมนต์
จนปัจจุบันเนี่ย เหลือแค่หนองมน เท่านั้น นะครับ
อบคำถาม หนึ่ง ข้อตอบถูก หนึ่ง ข้อนะคะ มีเงินสะสม สามพัน
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่
สองมูลค่า เจ็ดพัน บาท
ข้อที่สองนี่เป็นข้อที่สำคัญเหมือนกัน
ข้อที่ตัดเชือกเลยว่าคุณจะได้ของที่มาจำนำคืนหรือไม่
ถ้าตอบถูกก็ได้ของไปเลยนะครับกลับไปด้วยพร้อมกับจำนวนเงินนะครับ
ได้ค่ะว่าจิวชอบร้องเพลง คุณจิวชอบร้องเพลง คุณบอยก็เล่นคีย์บอร์ดด้วย ค่ะ
ปกติร้องด้วยกันไหมคะ
ไม่ คือร้องแล้วฟังไม่ได้เลยค่ะ จริง เคยร้องให้ตอนที่ว่าตลาดไม่ค่อย ถามจริง
จัดปีใหม่อยู่ๆขึ้นไปร้องเพลงให้เรา โอ้โหเขากลับกันหมดเลย เขากลับกันหมดเลย โถโถโถ เขาจ้างให้ลงปกติก็ต้องติ๊บเขาบอกให้ลงดีฝ่าลงดี โถ โถชีวิต แต่ว่าพี่จิวเนี่ยชอบร้องเพลงแน่ๆ บูลลี่ตัวเองเนี่ย ชอบร้อง บอย ให้คะแนน ครับ
ฉายาแหบมหาเสน่ห์
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
เป้าสายันเสียงแหบเพราะอะไร
ข้อหนึ่งเคยผ่าตัด
ข้อสองโดนสารพิษ

ข้อสามเป็นภูมิแพ้

ข้อนี้ในฐานะที่เป็นนักร้อง

มันเป็นอันตรายที่นักร้องไม่อยากเจอ
มันทำให้เสียงเรามีปัญหาได้หมดเลย
ทั้งสามข้อเลยใช่ไหม สามข้อนี่เลย

เนี่ย เอาแฟน ตัวจริง อยู่ นี่ ปัดโท รู้แ อ้าว เฮ้ยพี่ เป้า พี่เป้า

เอาเงียบพี่ก็อย่าทำอย่าอึ้งนาน
หนูก็นึกว่าพี่ตอบเลย

แต่รู้ใช่ไหมว่าฉายาของเขาแหบมหาเสน่ห์

แต่ถ้าต้องเป็นโรคที่แบบติดตัวเข้ามาน่ะน่าจะเป็นภูมิแพ้นะ
ภูมิแพ้ไม่ได้ทำให้มีผลกับเสียง
ตอนแรกเขาเสียงใสใช่ไหมใช่ไหม

เบ้นเรามานั่งตรงนี้ดีดูเกี่ยวเมียเขาเถียงกันดีกว่า

เงียบได้แล้วโอ้เงียบได้แล้ว

ตอบมาแล้วนะคะ
อหนึ่งเคยผ่าตัดค่ะ

นี่แหละครับวิธีพ่อบ้านที่ถูกต้อง
เมียว่ายังไงบอยว่าอย่างนั้น
ข้อนี้เดิมพันด้วยการไถ่ของจำนำ
แล้วสายันสัญญาจะเสียงแหบเพราะการผ่าตัดจริงหรือไม่

ถ้าข้อนี้ตอบถูกถือว่าไถ่ของสำเร็จนะคะ ถูกค่ะ นี่จะ

ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า

เป้าเคยป่วย

แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือได้รับฉายามาว่า

ไถ่ของสำเร็จ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามมูลค่า

มีพระเอกนางเอกดาราที่ชื่นชอบในดวงใจบ้างไหมครับ

แล้วก็ผู้หญิงก็ชอบเบ้นค่ะตั้งแต่นางอาย

มีค่ะชอบนักร้องในดวงใจก็คุณชายานี่แหละค่ะ

ทำไม เขาชอบ

แล้วถ้าเป็นนักแสดงวัยรุ่น

คิดว่ายาย่ากับเมียเราใครสวยกว่ากัน

รู้ไหมว่ายาย่าเขาเป็นเด็กจังหวัดเดียวกับเรา

แล้วเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ยาย่าอุรัสยา เกิดที่ไหนของชนบุรี
ข้อหนึ่งอำเภอเมือง
ข้อสองพัทยา
ข้อสาม ศรีราชา
เอายังไงดีระหว่างพัทยากับศรีราชา

ศรีราชามีโรงพยาบาลอะไรนะพญาไท
ใช่พญาไทแล้วก็สมเด็จ
สมิติเวช สมิติเวช สมิติเวช สมเด็จซะงั้นอ๋ออ๋อ
แล้วพัทยามีโรงพยาบาลอะไรไหม
มีทุกอย่างพัทยามีทุก อย่างมีพัทยาทุกอย่าง
เขาเป็นลูกครึ่งอะเขาต้องเขาก็ต้องไปเกิดที่
เขาอาจจะมาอยู่ศรีราชาก็ได้

เลือกมาสองที่ระหว่างพัทยากับศรีราชา

นั่น

ตอบมาแล้วนะคะข้อสองพัทยาค่ะ

ผ่านไปสามข้อขัดใจกันมันทั้งสามข้อเลยแหละครับ
แล้วแบบนี้จะคว้าเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไปได้ไหมเนี่ย
น้องยาย่าคนสวยจะเป็นคนที่ไหน

ถูกค่ะ
ครับยาย่าเป็นนักแสดงและนางแบบ
ลูกครึ่งไทยนอเวย์นะครับ
เกิดวันที่ สิบแปด มีนาคม พศสองพัน
ที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับคุณพ่อที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ

ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าได้รับเงินรางวัลเพิ่มเนาะ
เมื่อตะกี้นี้นะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทใช่ไหม ใช่
แล้วตอนแรกก็มีเงินจำนำอยู่แล้ว สามพันห้าร้อย บาทนะคะ
ตอนนี้นะคะ มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว ค่ะ
พันห้าร้อย บาท โอ้ไม่น้อยนะพี่เอนะ ไม่น้อย
ไม่น้อยแต่มันก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าสิพี่เอ
รอลุ้นกันอีกเพียบแน่นอนนะคะ คุณพ่อคุณแม่
เตรียมกระดาษดินสอหรือปากกาไว้เลยนะคะ

ของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจำนำอยู่ที่
ถูกสองตำแหน่งนี้นะครับแจ็คพอตแตกนะครับคุณ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำครับ

ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะคุณจิวนะคะก็มีเงินสะสมอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บา
สนุกสนานนะวันนี้นะมันมีอะไรให้ได้ลุ้นเยอะเลยเนาะ

เพราะว่าช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าสามารถได้เงินรางวัลเพิ่มขึ้นด้วย

แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลยห้าหมื่นบา

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทคร
หากคุณมีความฝันอยากท่องโลกใต้น้ำ
ของจำนำโชคในวันนี้ช่วยคุณได้
หัวดำน้ำโบราณชิ้นนี้เป็นของสะสมอายุประมาณ ยี่สิบ ปี

ขึ้นรูปแบบเดียวกับหัวดำน้ำของจริง

คิดว่าราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่กัน
ครับ และนี่ก็คือของจำนำโชค

มันคือหัวดำน้ำโบราณ
ส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นก็คือเห็นตามหนังโบราณ

ใส่แบบ ที่ นะ ที่มัน ง่ายๆ อ่า แว่นตา โน่นนี่นั่นได้นะ

จริง ๆ แล้วมันอายุประมาณ ยี่สิบ ปี
คือถ้าเป็นของโบราณเลยอะของเก่าเลยอะ
เป็นว่าน่าจะแบบเจ็ดสิบปีได้นะพี่

สมัยนู้นก็ต้องมีมานานมากแล้วนะครับ
นี่มาจากเปอร์เซียนะครับคุณผู้ชม
ผลิตจากทองเหลืองผสมกับทองแดงด้วยนะ

เพราะว่าโดยปกติแล้วไม่น่าจะเป็นสีนี้นะคะ
แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาทำมาเพื่อแบบทดแทนแบบเก่าอะพี่เอ

ราคาเท่าไหร่เนาะจำนำ

แต่เดี๋ยวทางเราจะมีตัวเลขให้นะพี่เอ

ซึ่งถ้าเกิดนะคะเลขห้าตำแหน่งนี้นะ
ถ้าพี่จิวสามารถเรียงได้ตรงหมดเลย
พี่จิวแจ็คพอตแตกนะห้าหมื่นบาท
นะครับพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วมาดูตัวเลขจากทางรายการกันเลยครับ
ถ้าเป็นเลขที่น่าจะออกมาน้อยที่สุดเลยคือเลขนี้เลยนะคะ หกเจ็ดแปด

สูงสุดเลยกลับด้านกันเลยน้อง
ก็คือ แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท
เอาละครับ ออกมาเลขนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน
แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์หลักหมื่นก็เป็นได้
ทางรายการได้นำหมวกดำน้ำอันนี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านของเก่าตีราคาจำนำ
คุณผู้ชมครับมาทายกันครับว่าราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่กัน

ลองเขียนดูเลยอะสมมุติหกหกพันแปดสิ
ถ้าเป็น หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรอ หรือ ใช่

มันก็ยี่สิบปีนะ เจ็ดพันไหม

สลับได้สบายเลยตอนนี้สลับไปก่อนได้เลย
ราคานี้เหรอ มันมันจะสูงไว้เปล่าเจ็ดพันอะ เออ หกพัน
พี่จิวคิดว่าน่าจะอยู่ในหลัก หกพัน
แต่ตัวพี่เองพี่คิดว่าน่าจะเป็น เจ็ดพัน ไหม เจ็ด

มันก็ของเก่าไม่เป็นทองแดงด้วย อ่า

อยู่ที่เลข ศูนย์ เจ็ด หก แปด ศูนย์ นะคะ
หรือว่า เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
มาดูตัวเลขที่แท้จริงนะครับจากทางรายการว่า
ของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจำนำอยู่ที่

คุณต้าเพิ่งทำแจ็คพอร์ตแตกจากการทายราคาจำนำ

วันนี้หมวกดำน้ำจะนำโชคให้กับพี่จิ๋วและพี่บอยได้อีกหรือไม่

มาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ตำแหน่งแรกนะตำแหน่งแรกขอให้โชคดีค่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ตำแหน่งแรกมาเป็น ถูกไปหนึ่งตำแหน่งแล้ว ถูกแล้วหนึ่งถูกแล้วหนึ่งตำแหน่งที่สองมาศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์

ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ถูกสองตำแหน่งแล้วนะคะ ถูกสองตำแหน่งแล้วนะครับ
ถูกสองตำแหน่งไปแล้ว

ถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกถูกถูกถูก
ถูกสามตำแหน่งแล้วเหลือ

เจ็ด เจ็ด เจ็ด

เจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ด

ใหม่นะศูนย์ เจ็ด หก แปด ศูนย์ตรงทั้งหมดห้าตำแหน่ง

บอกขยันแตกดีจังเลยแจ็คพอตของเรา

ไม่เคยคิดหรอกค่ะไม่คิดว่าจะแตก
แต่ทีนี้ว่าแต่สัญญากับลูกว่าจะซื้อรถไฟฟ้าให้ลูก
แล้วไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้แจ็คพอตแตก

มีอะไรอยากจะบอกกับลูกที่บ้านบ้างเผื่อคุณลูกดูอยู่

แล้วแม่กับพ่อจะทำทุกอย่างเพื่อหนู

ให้หนูได้มีความสุขเหมือนเด็กคนอื่นนะลูกนะ
ไปดูเฉลยกัน

เพื่อความชัวร์นะว่าเลขเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยมันเรียงถูกจริงๆนะ

ไปดูเลยครับหลงจู้ข้างหลังนี่อะ
ชิ้นนี้เขาเรียกว่างานย้อนยุค
ก็คือทำ reproduct ขึ้นมาเพื่อทดแทนของโบราณแท้ๆ
หัวดำน้ำชิ้นนี้มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ราคารับจำนำอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาทครับ

เราต้องบอกว่านอกจากแจ็คพอตแตกเมื่อตะกี้นี้นะ

พี่ยังไม่ได้แค่นี้นะ เพราะก่อนหน้านี้พี่ได้สะสมมาแล้ว

รวมกับเงินสะสมจากการตอบคำถามอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
วันนี้พี่รับไปทั้งหมด หกหมื่นเจ็ด

ที่สำคัญที่สุดคือไถ่ของสำเร็จ
คือเราต้องบอกว่าเราเห็นรอยยิ้มแบบนี้
แล้วก็ความสนุกแบบนี้ได้เสมอนะคะ ในรายการของเรานี่แหละ
เกมรับจำนำนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็น

และอย่าลืมนะครับเปิดมานะฮะทุกเย็นวันอาทิตย์แบบนี้

อย่าลืมนะเกมรับจำนำช่วยคุณได้นะครับ
วันนี้ผมชายามิชัยและน้องเบ้นลาไปก่อนนะครับ

ผู้จำนำของเราวันนี้เป็นเมียใจเด็ด

สลัดพริก
หนูบอกที่ว่าอายุการใช้งานเขาอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าสิบ

และนี่คือโฉมหน้าของหลงจูทั้งสามท่านนะครับ

แม่เลือกเลยแพ้ความ
ล่อเป็นผีมันไม่มีผิด
เกมรับจำนำ
คือเราจำนาน